คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ที่สมุทรปราการมีเยาวชนชายวัยสิบห้าปีขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจะไปรับเพื่อน
เจอคู่อริมองหน้ากันแค่มองนะ มองหน้ากันใส่กันเลย แทงกันจนบาดเจ็บค่ะ อืม อ้าว
เก็บนี้เลย เฮ้ยเรียกเรียกแล้วไปตื้อหน่อยโดนทางคนนึง ได้ ฮะมึงเก่งนักเหรอ

มึง มึงมาได้เลยมึงแทงใช่ไหม มึงแทงใช่ไหม หยุดหยุดหยุด

มึงเก่งเหรอ?

แล้วมันสมควรไหม ว่าสมควรไหม
โอ้นะถ้าผมไม่สู้พวกผมก็โดน
แล้วมึงวิ่งมาทำไมล่ะมึงไม่ไปล่ะมึงไม่ไปล่ะ

จับไว้จับไว้ก่อน ไอ้สองคนนั้นก็ต้องจับนะ จับหมดเลย จับจับหมดแล้ว

มาช่วยแบบมาเป็นพลเมืองดีอะค่ะ
ชาวบ้านก็บันทึกเหตุการณ์เอาไว้นะคะคือวัยรุ่นสี่คนครับ
มีอาวุธมีดด้วยค่ะกำลังเหมือนแบบทะเลาะกันตะลุมบอลกัน
มีคนเจ็บถูกแทงถูกฟัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นซอยทางเข้าวัดบางหัวเสือ

ชาวบ้านแถวนั้นโอ้โหมาช่วยกันนะคะก็ไปยึดมีด
เป็นมีดพกสั้นแล้วก็มีมีดไดย่าด้วยมีมีดอยู่สองเล่ม

แล้วก็แจ้งตำรวจสพสำโรงใต้ให้มารับตัวไปดำเนินคดี
ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
คนเจ็บขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะยังเป็นเยาวชนในเออายุสิบห้าปี
ถูกเจ้าหน้าที่นำตัวขึ้นรถกู้ชีพไปส่งโรงพยาบาล
ถูกแทงที่ชายโครงด้านขวาถูกฟันที่หัวเข่าด้านขวา
นี่นะคะ ตัวคนเจ็บเล่าว่าขี่รถไปรับเพื่อน
แถววัดบางย่าแพรกระหว่างทางเจอคู่อริ
มองหน้ากันเนี่ยเริ่มต้นจากแค่นี้มองหน้ากัน
แล้วเหมือนกับมีการตะโกนท้าทายกันด้วย
ทีนี้ขี่รถตามคู่อริมาถึงโค้งแสงจินดา
ชุนละมุนเลยจนตัวเองบาดเจ็บ
ก็ขี่รถหนีมาขอความช่วยเหลือ
คุยกับชาวบ้านที่อยู่ตรงโค้งแสงจินดา

ลุงไก่นามสมมุตินะคะแกอายุห้าสิบปี
เป็นคนเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุอะ
รถติดอยู่นะ รถเยอะมากเลย
หันไปเห็นวัยรุ่นกลุ่มนึงประมาณสักสี่คน
ถือมีดดาบวิ่งไล่กันมา
ทีนี้เท่าที่เห็นมีดมันเหมือนมีดดายาเลย

เหมือนกับขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามกันมา
ตะโกนด่ากันท้าทายกันแล้วก็ไล่ฟันกันค่ะ

สอนที่ตรงโค้งนี่แหละ

มีอยู่มีมีดดายย่าอยู่สองเล่ม

มาแทงแต่ไม่รู้เข้าไม่เข้าไม่รู้นะ อืม

อ๋อก็คือกำลังไล่ตีกัน มา ใช้ดาบไล่ฟันกัน มา อ่า กำลังไล่ ฟันกันมาค่ะ

ประสานเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อตามตัวกลุ่มวัยรุ่นมาสอบปากคำและดำเนินคดีนะคะ